ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้คืนสุดท้ายของการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ
ที่สมุทรปราการวัยรุ่นมากันเยอะเลย
แล้วก็คำเมนต์กันแล้วก็ไล่ตีกันนะฮะคือทางตำรวจทางกู้ภัยมาระงับเหตุ
ฝ่ายปกครองก็มาเอาแทบไม่อยู่นะครับตีกันต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
นี่ครับ เจ็บอีกแล้ว
อ่า เจ็บก็มี ไล่ตีกันต่อก็มี คือเจ็บก็ต้องช่วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยนะฮะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
เจ็บอีกแล้ว นี่ทางกู้ภัยสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับ

พงบุตรน้อยถ่ายภาพเอาไว้ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
บางคนก็ต้องอุ้มลูกหนีเลยนะอุตส่าห์มาเที่ยวงานนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันมีคนเจ็บหลายคนเจ็บสาหัสก็มีนะฮะ
เพราะมีคนนึงเนี่ยถูกแทงเนี่ยเข้าหน้าท้องเลยนะครับ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจฝ่ายปกครองมากู้ภัยมาต้องกระจายกำลังกัน
เข้าระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่น ที่ตอนนั้นยังวิ่งไล่ตีกันแบบหลายกลุ่มเยอะแยะไปหมด
ต้องขอกำลังเสริมอีก จับได้ก็ต้องไล่ยึดอาวุธอีก ค่ะ
นี่ฮะ โอ้โหตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่เลยนะครับ
ว่าคลิปหลักฐานต่างเดี๋ยวจะต้องนำตัวมาดำเนินคดีทั้งหมดเลย
คนที่ก่อเหตุเมื่อคืน ส่วนในงานนะที่ท่านดูนี่คือรอบนอกนะฮะ
พื้นที่ในงานเนี่ยทางอศ เขาไปตรวจค้นกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาเที่ยวงาน
แล้วไปนี่หลายคนเลยนะฮะ พบว่าพกมีดมาด้วย
พกอาวุธมาเที่ยวงานวัดนี่ดู
นี่ไปเที่ยวงานวัดเนี่ยนะ นั่นน่ะสิ
มันจะมาซื้อมะม่วงแล้วมาปอกมะม่วงกินหรือยังไงเนี่ย
ดูสิฮะ แล้วจะไม่ให้มันกล้าได้ยังไงใช่ไหม
พอมีมีดมีอาวุธเนี่ยหรือยิ่งมีปืนมีระเบิดก็กล้าแล้วที
ลายเป็นฮึกเหิมไงตัวเองมีอาวุธไง
นี่ฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ปรานีนะฮะ
อาวุธแล้วก็ลงโทษให้วิทพื้นคนละห้าสิบ
สก๊อตจำด้วยแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
กล้าเลือดจะรีบเกินไปทั้งกรรม
อ่า
ควรจะเข็ดได้แล้ว นี่ส่วนนี้คนนี้ถูกแทงนี่
สาหัสเห็นไหมนี่บางคนก็ถูกตีหัวแตก
คือพวกรอบนอกเนี่ยอันนี้ถูกดำเนินคดี
แต่พวกด้านในที่เดินเข้างานมาแล้วตรวจค้นอาวุธ
เจอเขาก็ปรานีฮะให้วิดพื้นให้สก๊อตจัมป์กันไป
คือเอาไปขังห้องคุมขังของโรงพักคงไม่พอขัง
ก็เลยปล่อยกลับบ้านไปนะฮะพวกนี้นะฮะที่อยู่ด้านในนะครับ
งานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีเมื่อคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ
งานจัดมาตั้งแต่สิบห้าตุลาคม
ปีนี้คนเยอะฮะเพราะว่าเว้นโควิดไปหลายปี บางท่านส่งข้อความมาบอกบอกเมื่อคืนว่าจะไปโชคดีเหลือเกินไม่ได้ไป